คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลขอเชิญชม
รายการพิเศษเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันมหิดล
ติดตามเรื่องราวของโรงพยาบาลสิริราช โรงพยาบาลของแผ่นดิน
คนไทยโชคดีเรามีเจ้าฟ้าพระองค์หนึ่ง

ท่านจะทรงถือไปสอดส่องดูคนไข้แต่ละคนเรียบร้อยดี

และร่วมสมทบทุนช่วยเหลือผู้ป่วยด้อยโอกาส
เสาร์ที่ สิบสี่ กันยายนนี้ เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที